เห็นแบบนี้แล้วยังนึกอีกที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาก็มีการเตรียมจัดงานบนหลังช้างเหมือนกัน
ไปกันที่สวนนงนุษย์พัทยางานนี้พูดได้เลยว่านอกจากจะไปขึ้นหลังช้างแล้ว
คุณยังจะได้ชมไดโนเสาร์ด้วยว้าวไปกันค่ะ
แตงแตงตะแดงแตงแตง ตะแดงแตงแตงแตงแตงแตงแต ง โอ้ย ขบวน สนุกสนานจริงๆยิ่ง ใหญ่อลังการมากมาย โอ้โ หเต้น ตามเต้นตามเลยนะ น่ารักมากค่ะ
เพราะที่นี่คือสวนนงนุษย์พัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
ไดโนเสาร์ ใหญ่มากๆเลยค่ะนี่คือไดโนเสาร์คู่ซอโรโพไซดอน

เมตรเลยค่ะ สูงมากใหญ่มากเลยนะคะ โอ้โหสูงมาก
แล้วก็งานนี้จัดใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันแต่จะบอกว่าที่ใหญ่แบบนี้เนี่ย
แค่ซ้อมเหมือนกันนะคุณชนะใช่ค่ะเพราะว่างานจริงเนี่ยนะคะ
จะจัดขึ้นวันพรุ่งนี้สิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะจะมีการเชิญชวนให้คู่รัก
มาจดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง และงานนี้นะ ครับ
จะมีการจดทะเบียนถึงหนึ่งร้อยคู่เลยค่ะ โอ้โหมาเป็นร้อยคู่เลยนะ
แต่เขาบอกว่างานนี้นะนอกจากได้จดทะเบียนสมรสบนหลังช้างแล้ว
คุณยังจะได้ไปดูไดโนเสาร์ไปพิสูจน์ความรักท่ามกลางหุบเขา
ไดโนเสาร์คู่ยักษ์นี่นะคะเรียกว่าโอ้โหได้บรรยากาศ
นึกว่าย้อนยุคกลับไปนะคะ โอ้โหโลกล้านปีเลยนะ
สูตรรักกันแบบนั้นยั่งยืนมั่นคงยืนนาน
แต่ร้อยคู่เนี่ยบอกว่ายังน้อยไปนะใครที่สนใจนะ
สวนนงนุษย์พัทยายังติดต่อลงทะเบียนไปได้ค่ะ
ยังไม่หมดนะคือยังสามารถรับเพิ่มได้อีกรับได้อีก
หรือคุณผู้ชมอยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอรายละเอียดจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
โทรไปเลยสวนนงนุษย์พัทยานะคะ
แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง สาม แปด แปด สี่ งานนี้โทรไปได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะ
ดีครับ เออเนี่ยเขาจัดให้คุณพร้อมเลย
พรีเวดดงเวดดิ้งอะไรคุณก็ไปถ่ายที่สวนนงนุษย์ได้ก็มีมุมสวยเยอะ ค่ะ
ฟังแล้วดูให้ดีเพราะเห็นภาพไดโนเสาร์แบบนี้ไม่ใช่ว่าไปแต่งงานบนหลังไดโนเสาร์นะครับ

โนเสาร์สูงสิบเจ็ดเมตรแต่งหลังไดโนเสาร์ไง
มันก็จะสูง ก็มันสูงไง ก็บอกไว้ก่อนเดี๋ยวเข้าใจผิด
ไม่มีใครเข้าใจผิดนะนอกจากคุณนะดิฉันว่า

แต่งงานบนหลังไดโนเสาร์ไหม
ไดโนเสาร์เป็นไดโนอาทิตย์นะ
ไม่ใช่วันเสาร์ไดโนเสาร์แหมไดโนอาทิตย์

นิดหน่อยก็เอาเก็บหมดทุกเม็ด